กรณีของน้องแพลวเด็กหญิงวัยสิบสี่ปี

พ่อแม่เข้าแจ้งความไว้บอกว่าน่าจะถูกล่อลวง
จากหนุ่มวัยสิบห้าปีที่ลูกสาวไปรู้จักกันในโลกโซเชียลได้ไม่นาน

สุดท้ายนะฮะเจอตัวน้องแพลวเรียบร้อยแล้ว
พร้อมกับพ่อลูกคู่นี้ด้วยคุณผู้ชม

เป็นนาทีที่แม่ของน้องแพลว
กอดน้องแพลวด้วยความเป็นห่วง
เพราะว่าน้องแพลวลูกสาววัยสิบสี่หายไปจากบ้าน
ตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน
จนกระทั่งโอ้โหต้องตามหากันยกใหญ่เลยนะ

แล้วก็ลุยเข้าป่าเพื่อไปตามหา

เมื่อวานนี้แม่ไปให้คนทรงด้วยนะคะช่วยดู

น่าจะหายเข้าไปในป่าเนี่ยนะ

ในการที่คาดว่าลูกสาวจะถูกพาหายเข้าไปในป่า

แต่ทีนี้ฮะนายก๊อฟซึ่งเป็นคนหนุ่มอายุสิบห้าปี
คนที่เชื่อว่าพาน้องแพลวไป

พอเจ้าหน้าที่ไปถึงตรงนี้
นายก๊อฟพยายามยกมือไหว้ขอโทษ

แล้วอยู่นายก๊อฟจะพาลูกสาวเธอไปไหน

เออคือแม่น้องแพลวโมโหว่า
แกเอาลูกสาวฉันไปไหนเนี่ยนะครับ
พ่อของน้องแพลวบอกว่ารู้สึกดีใจมาก
ที่ได้พบกับลูกสาวหลังหายตัวไปคุณ
วัน นะครับแล้วก็พ่อน้องแพลวเนี่ยยืนยันว่าจะเอาเรื่อง เจ็ดวันนะคะ
สองพ่อลูกนี้ให้ถึงที่สุดเลยไม่ว่าจะเป็นนายก๊อฟอายุ
ปีแล้วก็พ่อของนายก๊อฟไม่รับคำขอโทษหรือขอขมา
ใดๆทั้งสิ้น เขาบอกว่าขณะเดียวกันนายก๊อฟเนี่ยก็ไม่
ได้มีท่าทีจะสำนึกนะฮะมองตาขวางใส่พ่อของน้องแพลวอีก
ต่างหากมองตาขวางใส่แม่ของน้องแพลวจนแม่น้องแพลวเนี่ยอดใจไม่ไหว
เข้าไปทุบเข้าไปด่าเข้าไปทำร้ายในก๊อฟเลยนะฮะ

นายก๊อฟบอกยังไงรู้ไหมคุณ บอกว่าวันแรกที่พาน้องแพรวมาด้วยเนี่ยก็คือหลังจากที่ไปเที่ยวงานสมโภชศาลหลักเมืองเพชรบูรณ์ ยังไงคะ
ยอมรับว่าวันนั้นเขาเมานะฮะและน้องแพรวเองก็ไม่อยากกลับบ้านนี่เป็นคำกล่าวอ้างของนายก๊อฟนะ ค่ะ
ที่อ้างว่าน้องแพลวไม่อยากกลับบ้าน แล้วก็จะมากับเขาเองนะครับเขาก็เลยพาน้องแพลวออกมา

พอมาแล้วน้องแพลวก็บอกว่า ขอกลับดีกว่าขอกลับก่อนวันเปิดเทอมนะ
แต่ตอนนี้จะไปไหนก็ได้ขอกลับก่อนวันเปิดเทอมต้องย้ำอีกทีว่านี่คือคำกล่าวอ้างของนายก๊อฟ
ทีนี้ฮะนายก๊อฟก็เลยบอกว่าก็เลยอยู่กับน้องแพลวหลายวันเลย
แล้วก็ยืนยันว่าตลอดหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ล่วงเกินอะไรน้องแพรวเลยแม้แต่น้อยหนึ่งนะครับ
ที่ผ่านมานายก๊อฟบอกว่าพาน้องแพลวไปตามที่ต่างๆนะ คืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน
คืนที่หายไปเลยคืนแรกๆเนี่ยพาน้องแพลวไปไหนรู้ไหมคุณ ไปนอนที่บ้านในตำบลท่าพล ไปไหนคะ อ๋อ
หลังจากนั้นคืนวันที่ ยี่สิบสาม พาไปนอนที่ข้างสระใหญ่ในพื้นที่หมู่แปดตำบลนางงั่วเออพาไปทำไม
เนินน้ำทิพย์มิ่งมงคล ในตำบลเดียวกันแหละฮะตำบลท่าพล แล้วก็พากันหนีไปในหมู่
เข้าไปขโมยหมอนผ้าห่มมุ้งแล้วก็เสื้อผ้าที่กระท่อมของชาวบ้าน
คือตอนนั้นไม่มีอะไรติดตัวแล้วก็ต้องไปเอาพวกนี้แหละ
หมอนผ้าห่มมุ้งเสื้อผ้าเหมือนจะไปตั้งแคมป์ที่อื่นอีก
และทีนี้การเข้าไปขโมยเนี่ยทำให้ชาวบ้านเขาแจ้งเบาะแสตรงนี้ไงคุณ ของ
ว่าข้าวของของเขาหายไปจากกระท่อมก็เลยแจ้งตำรวจ
แล้วตำรวจก็คาดว่าเออหรือว่าจะเป็นกรณีของน้องแพลวที่หายไป
และนายก๊อฟกับพ่อของนายก๊อฟพาหนีเข้าป่าแล้วก็มาขโมยของที่กระท่อมแห่งนี้
มันก็เลยกลายเป็นการแจ้งเบาะแสนะครับ
หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนเนี่ย
นายก๊อฟ พาน้องแพลวไปนอนในป่าโคกหนองตะคลอง
ส่วนอาหารการกินก็ไปขโมยของชาวบ้านมาประทังชีวิต

คือข้ามตำบลก็แล้วหนีในป่าก็แล้วไปนอนที่หลายที่ก็แล้ว
ก็เลยคิดว่าโอ้เราสามคนคงไปกันไม่รอดแล้ว อืม
เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบแปด ก็เลยขอเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ทั้งสามคนเลยนะ
นายเก่งนี่คือพ่อของนายก๊อฟ นายก๊อฟคือเด็กชายวัยสิบห้า

จนกระทั่งชาวบ้านญาติแม่ของแพลวก็ไปเจอน้องแพลวนะฮะ
ด้านของนายเก่งพ่อของนายก๊อฟ
อยากรู้เนอะว่ามีเหตุผลกลใดถึงพาน้องแพรวไปนอนตามที่ต่าง
พ่อของนายก๊อฟเนี่ยก็ได้เดินทางเข้ามามอบตัวกับเจ้าหน้าที่เช่นเดียวกันนะครับ
นายเก่งเปิดเผยนะครับว่าที่น้องแพลวออกมาจากบ้านเนี่ย
ตัวพ่อเองหมายถึงเก่งนะก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย
เพราะวันแรกที่น้องแพลวออกมาจากบ้านเนี่ย
ก็ได้บอกให้น้องแพลวกลับบ้านไปหาพ่อแม่ซะ

แต่ตัวน้องแพลวเองเขายืนยันว่าจะกลับในเวลาสามทุ่ม
ของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน

แล้วแพลวบอกว่าเดี๋ยวจะกลับพรุ่งนี้
ตัวนายเก่งพ่อของก๊อฟก็ไม่รู้จะทำยังไง
ที่ผ่านมานะฮะน้องแพลวก็ไม่ยอมกลับ

ก็ไม่รู้จะบอกแพลวว่ายังไง

ก็อยากจะขอโทษพ่อแม่ของน้องแพลวเหมือนกัน
อยากอธิบายให้พ่อแม่ของน้องแพลวเข้าใจ

คืออ้างอย่างเดียวเลยว่าน้องแพลวไม่อยากกลับบ้าน
เขาก็เลยพาไปนอนค้างอ้างแรมที่นั่นที่นี่

ตำรวจยังต้องสอบปากคำต่อเนื่อง
แต่ทีนี้ดูอาการของน้องแพลวก่อน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำตัวน้องแพลวไปปฐมพยาบาลบนรถ

ระหว่างนั้นพ่อของน้องแพลวก็เดินมาหาที่รถ

แล้วก็กอดแม่อยู่ในอ้อมอกแบบนี้
เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กับพ่อแม่ฟังบอกว่า
เธอได้นัดเจอกับนายก๊อฟคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกาจริง
ก่อนที่นายก๊อฟจะพาเธอหนีออกมา

เธอพยายามบอกให้นายก๊อฟเนี่ย

แต่นายก๊อฟก็บอกว่า รถมอเตอร์ไซค์ไม่มี น้ำมันไม่มีไปส่งที่ไหนไม่ได้ ก็เลยต้องไปกับนายก๊อฟเนี่ยไปหลายที่หลายทาง

ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะขอความช่วยเหลือจากใคร
จนกระทั่งนายก๊อฟกับนายเก่งเนี่ยฮะก็คงไม่รู้ว่าจะหนีไปไหนได้แล้ว ก็เลยยอมออกมามอบตัวพร้อมกับพาน้องแพรวเนี่ยออกมาด้วย นี่คือคำให้การของน้อง
แพรว จากนั้นตำรวจสพท่าพลเนี่ยนะฮะได้ควบคุมตัวนายเก่งกับนายกอล์ฟไปสอบปากคำเพิ่มเติม พาไปชี้จุดเกิดเหตุว่าไปที่ไหนมาไหนบ้าง
จะพาสองพ่อลูกกลับไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
แล้วก็ต้องตรวจพิสูจน์อะไรหลายอย่างนะฮะโดยเฉพาะสภาพร่างกายของน้องแพลว
ตำรวจจะเชิญสหวิชาชีพและก็นักสังคมสงเคราะห์มาร่วมสอบปากคำอีกครั้ง
เรื่องต้นตำรวจต้องแจ้งข้อหานายก๊อฟกับนายเก่งไว้ก่อนเลย
ข้อหาคือพรากผู้เยาว์อายุไม่เกินสิบห้าปี
ไปจากบีดามานดาและข้อหากักขังหน่วงเหนียว

กระทำชำราวหรือร่วงละเมิดทางเพศหรือไม่นั้น
ต้องรอตรวจร่างกายของน้องแพลวอย่างละเอียดก่อน

ไม่ไม่ตรงกัน คือคืออย่างนี้ที่อยากจะคุยกับคุณผู้ชม

ลูกยังเด็กยังเล็กเนี่ยเฟซบุ๊คต้องส่องครับ
เราเป็นพ่อแม่ต้องส่องไม่มีความลับหรอกนะฮะ
แล้วอีกอย่างลูกสาวนะ ถ้าใครมาคุยชวนไปไหนอะไรยังไง
ลุงบอกเลยให้ปรึกษาพ่อแม่เนี่ยคุณพ่อคุณแม่
คนนี้มันเข้ามาชวนอะไรแบบนี้นะครับ
ให้คุณแม่ช่วยสอดส่องคุณพ่อช่วยสอดส่องนะ
สุดท้ายครอบครัวเนี่ยอบอุ่นที่สุดแล้วนะ ใช่ครับ